ที่เป็นเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทางนี่ค่ะ
มีกระสอบปุ๋ยไปคลุมไฟส่องสว่างเอาไว้นะคะ
เพราะถ้าไม่ทำแบบนี้ข้าวจะไม่ออกรวงหรือออกรวงช้ากว่าปกติ
จุดไหนที่ไม่ได้เอากระสอบไปคลุมชาวนาบอกว่าลองมาสังเกตดูสิ
ข้าวไม่ออกรวงเลยนะมีแต่ใบ
แต่จุดที่คลุมกระสอบเอาไว้หรือว่าจุดที่ห่างถนนออกไปสักเจ็ดถึงแปดเมตร
ข้าวจะออกรวงเขียวขจีเลย
ชาวนาบอกว่าสาเหตุคือถ้าแสงไฟส่องสว่างเนี่ยค่ะไปกระทบกับต้นข้าวตอนกลางคืนนะคะ
ทำให้การเจริญเติบโตช้าแล้วก็ไม่ออกรวงชาวนาเขาเลยทำแบบนี้
มันโดนแสงเยอะมันก็สังเคราะห์แสงมันก็แบบบ้าใบออกมาอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
คือชาวนาบอกว่าโดยเฉพาะข้าวบางสายพันธุ์เนี่ยมันมีความไวต่อแสงมาก
คือปกติเนี่ยข้าวต้องการแสงสักไม่เกินสิบสองชั่วโมงต่อวันนะฮะแสงอาทิตย์เนี่ยนะฮะแสงแดดเนี่ยค่ะ
ถ้าโดนแสงนานกว่านั้นจะทำให้ข้าวเจริญเติบโตช้าและไม่ออกรวง
ทำให้ผลผลิตเนี่ยมันลดลงคือกลางวันมีแสงอาทิตย์กลางคืนเปิดแสงไฟอย่างเงี้ย
ชาวนาบอกว่าก็ไม่ไหวนะครับก็เลยไปแจ้งเรื่องความเดือดร้อน
กับทางเทศบาลเพชรเมืองทองนะครับซึ่งทางเทศบาลรับทราบปัญหาแล้วแล้ว
ชาวนานในพื้นที่แถวนี้บอกว่าได้ขออนุญาต ใช้กระสอบปุ๋ยขึ้นไปคลุมไฟข้างทาง
ขอเวลาหนึ่งเดือนเพื่อให้ข้าวได้ออกรวงแล้วก็เก็บเกี่ยวได้นะครับจะได้หาเลี้ยงครอบครัว
ซึ่ง ชาวนาท่านนี้นะที่คุยกับเรานะเขายืนยันว่าไม่ส่งไม่ส่งผลกระทบ
เกิดอันตรายต่อคนที่ใช้รถใช้ถนนอย่างแน่นอน
เพราะคลุมไฟส่องสว่างแค่บางจุดเท่านั้น
ไม่ได้คลุมจนมืดถนนทั้งเส้น
ไม่ได้คุมหน่อยเดียวเองไม่ใช่ว่ามือจนนั่นหรอกครับก็ฉีดคนที่มีการกระทบอย่างเดียวการที่ข้าวไม่ออกอย่างเดียวตรงที่เขาไม่มีข้าวก็ไม่คุมพอข้าวเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็ถอดออกพอข้าวเริ่มเรื่องจะเก็บเกี่ยวเขาก็ถอดออกแหละ ไม่ใช่ว่าคุมไปตลอด นี่ไอ้ที่ข้าวเล็กๆแปลงไหนข้าวเล็กๆก็ไม่ต้องไม่ก็ไม่ต้องคุม อ่าก็จะเป็นเรื่องกรณีลักษณะแบบนี้เหมือนกับการ